คุณผู้ชมทั้งสองท่านช่วยดูหน่อย
ว่าคลิปจะให้ที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน

ฉันไม่แน่ใจนะคะว่านี่คือที่บ้าน
ที่ทำงานของตำรวจต่อชดหรืออย่างไร
คุณขาถอดเสื้อนั่งดื่มเหล้า
แล้วลักษณะคือสบายใจ

คุณจะบอกว่าเหมือนอยู่บ้านแต่จริงไม่ใช่อยู่บ้าน

นี่เป็นคลิปที่ถูกถ่ายมาเพื่อแฉตำรวจนายหนึ่ง

เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศพันธ์ตำรวจโท

ตำแหน่งน่าจะเป็นรองภูมิกับด้วยนะ

ตั้งคำถามแล้วก็อยากรู้คำตอบ เออคือ

บอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมแบบนี้
ถ่ายแม่งซะเลยถ่ายซะเลยนะคะถ่ายมาซะเลย
คลิปนี้คุณผู้ชมค่ะผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสอง
ค่ายศรีนครินทราอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังคลิปถูกเผยแพร่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ทีนี้ทีมข่าวเราก็พยายามตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ

ก็เลยติดต่อไปยังผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้
ชื่อว่าพันธ์ตำรวจเอกวัฒนาเพ็งแก้ว
ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบ
ค่ายศรีนครินทราจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือผู้บังคับบัญชารู้แล้วล่ะ
บอกว่าทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็เกิดขึ้นที่สำนักงานของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่
ภายในกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง

ตอนแรกเขาบอกเป็นตำรวจน้ำดีใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้กำกับการก็ยืนยันแบบนั้น
บอกว่าจริงแล้วตำรวจในคลิป
ถือว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ที่มีประวัติการทำงานดีเยี่ยมนายหนึ่งเลยนะ
เติบโตจากชั้นประทวน
จนผ่านเข้ามาเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร

ก่อนหน้านี้ไปประจำการที่กองบังคับการตำรวจ
ระเวนชายแดนที่ยี่สิบสองจังหวัดอุบลราชธานี
ต่อมาก็ขอทำเรื่องย้ายกลับภูมิลำเนา

แล้วก็รักษาตัวที่ตำบลแม่ลาน

นี่แหละนี่แหละค่ะคุณผู้ชมฟังต่อนะคะ
แต่เมื่อถึงกำหนดสั่งย้าย
กลับถูกย้ายไปประจำที่
กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบ
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ทำให้ตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ภรรยาเขาก็เสียชีวิตลง
คือพันธ์ตำรวจโทนายนี้อยากจะกลับบ้าน
อยากจะไปดูแลภรรยาที่บ้าน
แต่ปรากฏว่าการถูกสั่งย้ายถูกย้ายไปที่อื่น

บอกว่าตั้งแต่หลังภรรยาเขาตาย

นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยเกิดอาการน้อยอกน้อยใจนะ

ล่าสุดก็ได้มีการสั่งย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องสภาพจิตใจของตำรวจต่อนะ